แต่ก็ถ้าดูยอดผู้เสียชีวิตวันนี้เนี่ยนครเป็นเพียงหนึ่งในสิบห้าศพนะคะ
ครับยังมีอีกหลายเคสเหมือนกันที่ต้องเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
หนึ่งในนั้นค่ะมีครอบครัวหนึ่งที่สมุทรปราการนะคะ
โควิดสิบเก้านอนรอเจ้าหน้าที่มารับไปรักษา
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่มีใครมารับหรือตอนที่มามันก็ไม่ทันการแล้วนะคะ
เสียชีวิตคาบ้านพักเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเหลือคนที่เป็นแม่ที่มีการโพสต์เรื่องราวนี้ออกมา
จนล่าสุดถึงเพิ่งจะมีเจ้าหน้าที่ไปรับตัวแม่ไปโรงพยาบาลนะคะ
บอกว่าชายป่วยโควิด สิบเก้า เสียชีวิตคาบ้านพักในพื้นที่ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

ก่อนหน้านี้สามวันครอบครัวนี้เพิ่งสูญเสียพ่อที่ป่วยติดเตียงและคาดว่าน่าจะติดโควิด สิบเก้า ด้วย
เท่ากับว่าตอนนี้ในบ้านเหลือแม่เพียงคนเดียวที่ติดโควิด สิบเก้า แล้วก็ยังไม่ได้รับการรักษา
ไม่มีหน่วยงานไหนไปรับตัวเลย
เสมือนนอนรอความตายอยู่ที่บ้าน
อยากให้ใครเจ้าหน้าที่หรือโรงพยาบาลไหนช่วยรับฝั่งคุณแม่ไปรักษาด่วน
เพราะว่าถ้าปล่อยไว้อาจจะต้องเสียชีวิตกันทั้งครอบครัว

เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจจากมูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะใส่ชุดป้องกันโควิดสิบเก้า
นำอุปกรณ์น้ำยาฆ่าเชื้อไปบรรจุศพ
แล้วก็เก็บศพชายวัยสี่สิบสองปีที่ว่าเสียชีวิตคาบ้านพัก

ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายคนเล็กเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วก็กลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่แล้วก็พี่ชาย

สักพักไม่นานพ่อวัยหกสิบปีที่ป่วยติดเตียงก็เสียชีวิตในบ้านค่ะ
จนกระทั่งวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะ
ครอบครัวก็ต้องจัดงานศพตามปกติ
รู้ทีหลังว่าลูกชายคนเล็กน่าจะติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่นำรถพยาบาลรับตัวไปตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบแปด เมษายนแล้ว
แล้วก็แจ้งให้ผู้พักอาศัยอยู่ในบ้านที่เหลือกักตัวเพื่อรอตรวจหาเชื้อ

ลูกชายคนโตก็เสียชีวิตเมื่อวานนี้
โดยตอนนี้ยังไม่ยืนยันนะคะว่าเป็นการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า หรือเปล่า

แล้วแม่ก็อายุหกสิบปีก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเป็นผู้สูงอายุนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เพิ่งจะมารับตัวแม่ไปวันนี้ตอนเก้าโมงเช้าเท่านั้นเองค่ะ
ก็ต้องรอผลตรวจด้วยว่า แม่เนี่ยติดโควิด สิบเก้า ด้วยหรือเปล่านะคะ
ก่อนหน้านี้ที่คุณตาแกจะเสียเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับผม
ก็มีลูกชายที่ทำงานอยู่ในตัวกรุงเทพนะครับไม่แน่ใจว่า อยู่ในพื้นที่ไหนนะครับผม
ก็มาเยี่ยมมาหานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีข่าวความเคลื่อนไหวเลย
อะไรเลยจนกว่าคุณตาเสียเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็มารับตัว ลูกชายที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพไปนะครับ
แล้วก็คุณตาที่เสียก็เอาไปบำเพ็ญ กุศลที่โรงไปวัดหนำแดงนะครับผมประมาณนั้น
ก็หลังจากเสร็จพิธีทางศาสนาของคุณตาแล้ว น่าจะหนึ่งคืนนะครับ
แล้วก็คุณยายก็กลับมาอยู่บ้านกับลูกชายนะครับแล้วมาวันนี้ก็ลูกชายก็เสียชีวิต
ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ของไทยเนี่ยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม รายนะครับ
เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย ติดเชื้อต่างประเทศเนี่ยสี่รายนะครับ
ยอดผู้ป่วยสะสมของไทยตั้งแต่ระบาดระลอกแรกนะครับ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม รายนะครับ
วันนี้แม้ว่าผู้ติดเชื้อจะลดลงนะครับมาเหลือที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม ราย
แต่ผู้เสียชีวิตวันนี้สิบห้าศพนะครับเป็นชายเก้าหญิงหกจำนวนนี้มีสองนะครับ
ที่เสียชีวิตก่อนทราบผลว่าติดโควิดสิบเก้านะครับ
รวมผู้เสียชีวิตของไทยในขณะนี้จากโควิดสิบเก้าคือสองร้อยสามรายนะครับ
ยังรักษาอาการในโรงพยาบาลอยู่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบหก ราย
ในจำนวนนี้อาการหนักแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดรายนะครับต้องใส่เครื่องช่วยหายใจสองร้อยห้าสิบราย ผู้ที่ติดเชื้อและผู้เสียชีวิต ถ้าดูเดือนเมษายน
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตัวเลขวันนี้ สามสิบ เมษายนเนี่ยเดี๋ยวจะออกพรุ่งนี้นะครับ
แต่ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ
มีช่วงหนึ่งทะลุไปถึง สองพันแปดร้อย ด้วยนะครับคือ ยี่สิบสี่ เมษายน
ตอนนี้ก็เริ่มลดลงมานะครับวันนี้ตัวเลขที่รายงานมาคือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ
ส่วนการฉีดวัคซีนนะครับ เข็มแรกเมื่อวานนี้ที่ฉีดเนี่ย
ฉีดไป หนึ่งหมื่นหกพันสามสิบห้า ราย เข็มที่สอง ห้าหมื่นเก้าร้อยสามสิบสาม ราย
รวมแล้วตอนนี้คนไทยฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ไปแล้ว หนึ่งล้านสี่แสนกว่าเข็มนะครับ
ศกสบคบอกว่าแม้ตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้จะลดลงในกรุงเทพเอง
วันนี้ก็ลดลงเหลือสี่ร้อยสิบเจ็ดรายแต่ยังเป็นตัวเลขที่สูงอยู่นะครับ
ก็ต้องมีมาตรการที่เข้มงวดแล้วก็เข้มข้นกันต่อไป
มาตรการต่างเนี่ยจะเริ่มขึ้นวันนี้ด้วยวันที่หนึ่งพฤษภาคมคือวันพรุ่งนี้ด้วย

ตามที่ท่านทราบข่าวจากมติของสบคชุดใหญ่แล้ว
และพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้หนึ่งพฤษภาคม ไลน์หมอพร้อม
เข้าไปลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าได้นะครับ

แต่ถ้าท่านไม่ได้ใช้ไลน์นะครับไปโรงพยาบาลใกล้บ้านก็ได้
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็ได้ไปบอกอสมในพื้นที่ก็ได้นะครับ